มาอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่โอ้โหเห็นแล้วสะลดใจมาก
คุณผู้ชมครับนักเรียนชายชั้นมสามนะขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียน
แต่ว่าไปเกี่ยวกันกับรถอีกคันนึง
เด็นไปกลางถนนรถสองแถวขับมาเหยียบซ้ำเสียชีวิต
คุณพ่อคุณแม่ไปเห็นกอดร่างร้องไห้จนเป็นลมเลยครับ
นี่นะครับก็เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณสามแยกทางเข้าโครงการชนรับประทานจังหวัดบุรีรำนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนอนอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ
คือนายสุรัตน์นิจิมรำนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนพัฒระบพิษ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งคนคือนายสุทธิชัยสมจิตอายุ ยี่สิบสาม ปีก็เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีนะครับ
แล้วก็เมื่อพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตเดินทางไปถึงคุณผู้ชม
คือโหคนเห็นก็นี่แหละฮะคุณผู้ชมดูแล้วกันคือไม่รู้จะบรรยายยังไงคือก็เสียใจแล้วก็เนี่ยเข้าไปโผล่กอดศพของลูกชาย
คุณแม่ร้องไห้จนเป็นลมไปกับพื้นถนนนะคุณผู้ชม
น้องนักเรียนที่เป็นเพื่อนกันก็ไปเจอเขาเหมือนกันก็ร้องไห้เหมือนกันนะฮะ
ญาติญาติช่วยกันประคองตัวเอาไว้ก็สร้างความเศร้าเสียใจให้กับประชาชนที่เห็นเหตุการณ์จำนวนมากทีเดียวครับ
คือจากการสอบสวนเนี่ยนะคะทราบว่าน้องเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนเพื่อไปสอบปลายภาคนะคุณทัศนัย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเกิดเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์คู่กรณีทำให้ทั้งสองคันเนี่ยล้มลงไป
แต่ว่าน้องเนี่ยกระเด็นไปกลางถนนทำให้ถูกรถสองแถวหกล้อรับส่งนักเรียนที่ขับตามมาเนี่ยนะคะทับร่างจนกระทั่งน้องเสียชีวิตคาที่
รถสองแถวก็ยังคงขับต่อไปจนกระทั่งถูกตำรวจตามสกัดจับไว้ได้ในเวลาต่อมาขณะที่ไปจอดเข้าคิวที่ตลาดผลไม้ อืม ครับ
รู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยขับรถทับร่างของนักเรียนคนนั้นนะคุณผู้ชมโดยยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะเหยียบซ้ำ
แต่ว่าไม่เห็นนะครับเบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวในพรายไปสอบปากคำ
พร้อมคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์เพื่อไป
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะครับ